พูดถึงวงการดาราวงการบันเทิงเนี่ยมันก็คนธรรมดาเหมือนกัน
มีทุกข์มีสุขมีเศร้าแล้วที่สำคัญอาจจะมีหนี้สินที่ตัวเองไม่ได้ก่อด้วยคุณผู้ชมค่ะ
อย่างน้องแน็ตอนิพรคุณผู้ชมถึงขั้นโดนยึดบ้านเลยนะ
ทำให้ตายายที่เลี้ยงมาถึงกับช็อกเลยค่ะ
ไปดูซิว่าเธอจัดการปัญหากับเรื่องนี้ยังไง ตอนนั้นเนี่ยเป็นข่าวขึ้นหน้าหนึ่งเลยนะแนทเนี่ยถึงกับน้ำตาตกเลยสงสารตากับยายค่ะเลี้ยงอืม
เธอมาตั้งแต่เล็กนะคะแต่ล่าสุดค่ะเหมือนเมฆหมอกแห่งความเศร้ามันจะได้ผ่านพ้นไปแล้วนะ
บันเทิงไทยรัฐค่ะได้รับข่าวดีจากสาวแน็ตนะคะ
ว่าเธอเนี่ยปลดหนี้สำเร็จแล้วค่ะ

หลังจากที่สู้ชนฝามาตั้งแต่หลายปีคุณผู้ชมค่ะ
บ้านของแน็ตตอนนี้ไม่ถูกยึดแล้วนะ
จ๋าอันนี้ดีใจด้วยจากใจจริงค่ะ
แนทเนี่ยเล่าให้ฟังว่าวันที่โทรไปบอกตากับยายเนี่ย
ตากับยายเก็บของนั่งรอแล้วนะ
นั่งรอที่โซฟาแล้วนะรอแน็ตรอหลานรักมารับออกจากบ้าน
ตากับยายดีใจมากเลยจนร้องไห้คุณผู้ชมค่ะ

แท็ตเนี่ยยอมเอาเงินที่เก็บมาทั้งชีวิตอะ
จ่ายเจ้าหนี้ไปหมดเกลี้ยงบัญชีเลย
แล้วขอเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วกัน
โดยคู่กรณีค่ะยอมถอนฟ้องทั้งหมดนะ
จากที่เคยเศร้าค่ะแน็ตตอนนี้กลับมายิ้มได้อีกครั้งแล้วนะ
เราไปฟังเสียงดาราสู้ชีวิตกันค่ะ
เราถูกถอนฟ้องเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะตอนนี้ก็คือแบบโล่งแล้วบ้านก็ไม่โดนยึดแล้ว
ก็ตั้งใจทำมาหากินมากเดินแบบแฟนโชว์รับทุกอย่างค่ะ ร่างนางหน่อย
คือนางเล่าให้ฟังรายละเอียดคุณผู้ชม
คือแบบว่าพี่หนูจะมีเงินอะไรไปเดินแบบมา เจ็ดพัน หักภาษีไป สิบเปอร์เซ็นต์ หนูเหลือเท่าไหร่
แล้วหนูรวบรวมเงินในบัญชีนี่เพิ่งรู้เป็นดารามีเงินทั้งบัญชี

เยอะสำหรับเราพนักงานคนธรรมดาเยอะ
อยู่วงการมาหลายปีแล้วแต่ว่าน้องมีเงินเก็บแค่นี้

เพราะว่าน้องทำทุกอย่างเพื่อปลดหนี้ใช้หนี้ที่น้องไม่ได้ก่อมา